วัยรุ่นถูกฟันถูกแทงนะครับ
เป็นวัยรุ่นอายุยังน้อยอยู่เลยสิบกว่าเองนะครับสุดท้ายเนี่ยบาดเจ็บ
เจ้าหน้าที่ต้องเข้าไปช่วยปฐมพยาบาลแล้วก็ส่งโรงพยาบาลนะฮะ
แต่ยังพอให้ข้อมูลได้บอกว่าโอ้โหพวกผมเนี่ยถูกไล่ฟันมาครับ
เขาถามถึงเรื่องของสถาบันด้วย
แล้วก็ผมก็เปิดหัวเข็มขัดให้เขาดูด้วย
อาสาสมัครมูลที่ปเต็กตึงเข้าปฐมพยาบาล

ที่เชิงสะพานคลองจราเข้ใหญ่บางนาตราด
ที่ตำบลบางสาวทงอำเภอบางสาวทงจังหวัดสมุทรปราการ
คนแรกก็คือนายกระหนกพลพ่วงทรัพย์คนนี้อายุ สิบเก้า
แล้วก็มีบาดแผลจากการถูกของมีคมฟัน

ส่วนอีกคนอายุยังน้อยคุณอายุสิบสี่สิบห้าเองนะครับ
บาดเจ็บที่แขนซ้ายมีแผลถูกฟันหลายแผล

เจ้าหน้าที่ก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลบางบ่อ
แต่ว่าก่อนจะส่งช่วงประถมพยาบาล

นายกระหนกพลวัยสิบเก้าเล่าให้ฟังบอกว่า
ผมกับเพื่อนรุ่นน้องขี่รถจักรยานยนต์และซ้อนกันมา
ซื้อของที่ร้านค้าภายในหมู่บ้านเคหะเมืองใหม่
หลังซื้อเสร็จขณะขี่รถกลับนะฮะ
ผมเห็นวัยรุ่นชายอายุประมาณ สิบแปดถึงสิบเก้า คุณ
เป็นสิบคนเลยนะฮะขี่จักรยานยนต์

โชคร้ายคุณโซ่รถผมมันขาด
ตรงเชิงสะพานข้ามคลองจอละเข้ใหญ่จุดเกิดเหตุนี่แหละครับ
ทำให้กลุ่มวัยรุ่นเขาขี่ตามมาทัน
ก่อนถามผมว่าเรียนสถาบันไหนเนี่ย

ว่าไม่มีหัวเข็มขัดของสถาบันไหนเลย

ก็เอามีดมาฟันทั้งที่ไม่เคยรู้จักกันนะครับ

ขี่รถจักรยานยนต์กันมาซ้อนกันมาสามคนนะ
มากันสี่คันรวมประมาณสิบคน
กรูเข้ามาทำร้ายคนเจ็บทั้งสองนะครับ
คนเจ็บทั้งสองอายุก็น้อยกว่าตัวก็เล็กกว่า
ถูกวัยรุ่นกลุ่มนั้นรุมทำร้าย

คุณผู้ชมฮะล่าสุดเราได้ภาพวงจรปิดมานะครับ
ภาพวงจรปิดในจุดเกิดเหตุ
ภาพวงจรปิดจะเห็นเหตุการณ์ขณะวัยรุ่นสองคน
ก็ขี่จักรยานยนต์มาแล้วนะนี่ขี่มาแล้วนะ
แล้วทีนี้วัยรุ่นกลุ่มใหญ่มากันนับสิบเลย
จอดรถจักรยานยนต์ก่อนหน้านั้นขี่ย้อนสอนมา
แล้วก็มาจอดตรงนี้คุณแล้วก็ลงมาทำร้ายทันที

ช่วงของการรุมทำร้ายการใช้มีดฟันนะฮะ
หลังจากนั้นนะครับก็กระโดดขึ้นรถพากันหลบหนีอย่างรวดเร็ว

เริ่มเถียงเริ่มทะเลาะกันสักพักเนี่ยคนซ้อนท้ายคนเสื้อดำเนี่ย

รองภูมิกับการสืบสวนสพบางสาวทงนะฮะ
เปิดเผยถึงคดีนี้บอกว่าก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับความขัดแย้ง
ระหว่างสถาบันการศึกษาเป็นเหตุการณ์บาดหมาง

คือวัยรุ่นที่ก่อเหตุเห็นคนเสื้อดำเมื่อกี้ไหม

นั่นคือแฟนเก่าของผู้หญิงคนหนึ่ง
แล้วตอนนี้ผู้หญิงคนนั้นอายุแค่สิบหกมาคบกับ

โอ้โหคือเขาเลิกลากับคุณแล้ว
แล้วก็มาคบกับเด็กสิบห้าปรากฏคุณก็ตามมาราวีเด็กสิบห้า

ผู้ก่อเหตุก็คือนายบรีมอายุ สิบแปด ปี
แล้วก็ผ่านมาเจอกันโดยบังเอิญแล้วก็มาหาเรื่องกันแบบนี้นะฮะ
ตำรวจก็จะออกหมายจับ ในข้อหาต่างต่อไป

ให้มา ให้การนะฮะแต่ว่าถ้าไม่มาจะออกหมายจับนะครับ